ต้นแสดงความยินดีกับโปรเมเอริยาจุธานุการหลังจากที่เธอนั้น
แล้วก็กลับขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับซึ่งเธอนั้นไม่ยอมแพ้แล้วก็แน่นอนครับ
ต้องมีวันที่ฟอร์มดีและไม่ดีบ้างแต่พอกลับมาแล้วถือว่ายิ่งใหญ่จริงครับ
ชิงเงินรางวัลรวมหนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐหรือว่า ห้าสิบ ล้านบาทที่สกอตแลนด์
วันสุดท้ายเอริยามือสามของโลกชาวไทยซึ่งเป็นผู้นำวันที่
สาม ก็ผลงานยังทำได้ดีครับ เก็บเพิ่ม ห้า อันเดอร์จากผลงาน หก เบอร์ดี้ เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์รวม สิบสาม อันเดอร์พาร์
เอาชนะอีบินจีครับจากออสเตรเลียไปหนึ่งสโตรก
จากนี้ครับยังกลับขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกในการจัดอันดับนักกอล์ฟหญิงประจำสัปดาห์นี้ด้วย
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วเธอก็บอกว่าเธอมอบแชมป์รายการนี้นะครับ
แล้วก็การกลับขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลก
อีกครั้งหนึ่งให้เป็นของขวัญวันเกิดของโมริยาจุธานุการพี่สาวที่มีอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยโปรโมนะครับจบรายการนี้ที่อันดับสามสิบห้าร่วมสกอร์รวมก็อีเวนพา
โรเมก็บอกนะครับว่าขอขอบคุณครอบครัวที่อยู่เคียงข้างเธอตลอดมา
รวมถึงโค้ชแคดดี้แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกรายรวมถึงแฟนที่คอยส่งกำลังใจ
ภูมิใจที่เกิดสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกครั้ง
เอริยาได้แชมป์เป็นครั้งที่เก้านะครับหากเธอออกรอบวันสุดท้ายในฐานะผู้นำเดี่ยว
หรือว่าผู้นำร่วมจากทั้งหมด สิบเอ็ด แชมป์ในการเล่นอาชีพนี่คือสถิติที่ออกมานะครับ
เพิ่มเป็น สองพันสองหมื่น สองพันสองหมื่น ดอลลาร์นะครับสหรัฐโดยประมาณนะครับก็คือ หกสิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
รวมทั้งสิ้นเนี่ย หกพัน นะครับหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับอ๋อหกล้านนะครับหกล้านหกแสนหกหมื่นเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าสองร้อยยี่สิบล้านบาท
แล้วก็เอริยาเนี่ยนะครับยังทำคะแนนสะสมสำหรับตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี
พาร์คซุงยอนอันดับสองจากเกาหลีใต้ที่มีเพียงเก้าสิบสี่คะแนนครับ